ธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคัก
ก่อนประชุมเขาก็ต้องมีการไปกราบศักระ
ประยุทธ์สองทับสองนะฮะ รัฐมนตรีใหม่หลายคนอย่าง
นายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายดอนประมัติวินัยรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็นายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็ถือเลิกงามยามดีตั้งแต่เช้าตรู่แล้วครับ
ศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ก็คือพระพรมบนตึกไทยคู่ฟ้าสารพระภูมิสารตาสารยายนะครับ

การทำงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นความท้าทายแบบใหม่

ก็มาเป็นระบบของรัฐบาลของราชการ
และจะพยายามทำงานและทุ่มเทอย่างเต็มที่
ถึงเวลาแปดนาฬิกาก็เป็นบรรยากาศนะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถ่ายภาพหมู่
ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
บรรยากาศก็ชื่นมื้นแล้วครับ

บรรดารัฐมนตรีก็ได้ทยอยมายืนประจำจุดนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนายยกรัฐมนตรี
หอกล้อกับพลเอกประวิทย์บิ๊กป้อม

จำได้ไหมฮะถ่ายภาพคอรมอชุดใหม่ก่อนหน้านั้น
เป็นประเด็นนะฮะแหวนวิบวับนาฬิกาอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็พลเอกประวิทยกมือขึ้นและก้มดูแหวนของตัวเอง

แล้วก็อย่างที่บอกไปก็มีบางคนนะ
พอเจอหัวหน้าป้อมก็กระโดดเข้าไปกราบตักเลยนะฮะ
ก็คือนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ทีนี้นอกจากรอรัฐมนตรีใหม่มาถ่ายรูปแล้ว
ก็ยังมีรัฐมนตรีเดิมที่ต้องทยอยกันมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
แล้วก็แปดโมงสิบนาทีแล้วบิ๊กป้อมก็ยกนาฬิกาขึ้นดู
บอกว่าแหมให้คนแก่มารอแต่เช้าเลย
กระเช้านายกรัฐมนตรีนะครับ
สำหรับวาระการประชุมคอรมอที่น่าสนใจวันนี้
นายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้กับรองนายยกรัฐมนตรีใหม่ทั้งสองคน
พร้อมทั้งจะพิจารณาบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยนะครับ

นายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีนะฮะ

เตรียมนำเรื่องของวันหยุดสงกราน

จำได้ไหมฮะว่าเรายังได้อีกสองวันนะ

เพราะก่อนหน้านั้นมีวันหยุดชดเชยสงกรานไปแล้ว

คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาให้เราหยุดชดเชยกันวันไหน
คือตอนนี้นะฮะทางรองนายยกวิศนุ
บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะเป็นวันไหน
ซึ่งในเดือนกันยายนนี้ไม่มีวันหยุดนักขัตตะเริก
ก็อาจจะต้องหาวันหยุดเพิ่มเติมให้
ส่วนจะเป็นการนำวันหยุดที่เหลือสองวัน

ก็ต้องรอผลการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกเหมือนกันนะครับ
ว่าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด
ก็คือการเติมวันศุกร์หนึ่งวันและเติมวันจันทร์อีกหนึ่งวัน
ช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กันยายนนี้
เราจะมีวันหยุดยาวอีกหรือเปล่านะ ฮะ ใช่ ค่ะ
จะวางแผนท่องเที่ยวกันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ
แล้วก็จับตามองคอรมอใหม่ สองทับสองเนี่ยทำงานยังไงต่อนะฮะ ค่ะ